ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เนี่ยเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่กาลสินนะ

ไม่พอใจกับเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินค่ะ

ร้องเกี่ยวกับการสร้างรั้วไปลุกล้ำที่ดินสาธารณประโยชน์
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง มึงมึงเอาไปใส่มึงเอามาขึ้นมาฝังไว้กู โอ้ยหมาเขาแล้วว่าแบบนั้น มันบ่มันบ่มัน คนตอนแล้ว คนคนคนเห็นแล้วคนคนเห็นแล้วมันยอมรับได้ไหม เบ็ดเบ็ดบ่ว่ายผู้ใดสิเอาไปพญา ว่าย ว่าการได้รัฐสนด ยอมรับ อย่าง อันนี้วัดเอาไม้นี่ล่ะนี่ วัดเอาไม้ไปนี่สิจัก ให้คนเดียวไป ถามเขาถามเขามันเอามัน ไม่สิเอาไปหยังเนาะ
ความเจริญ มันบ่เจริญบ่เฮ็ดอยู่นี่คือปีแล้วพอต่อมันก็เฮ็ด

คุณผู้ชมที่เห็นความชนละมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้น

มีดเอามาฟันแบบโอ้โหกลางวงเลยค่ะ

เพราะว่าหลังจากนั้นกล้องมันก็หันไปทางอื่นนะคะ

ระหว่างคณะของเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินที่กำมะละไส
ไปตรวจสอบไปรังวัดแนวเขตที่ดินสาธารณะ

ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเหล่าใหญ่ก็ไปด้วยค่ะ

คนซ้ายคนนี้คนนี้
เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคุณผู้ชม
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดในเรืองครับอายุหกสิบห้าปี
ซึ่งแกเนี่ยมีที่ดินอยู่ในพื้นที่นี้แหละ
ก็เดินถือมีดพระมาเลยเนี่ยทั้งมือขวาเนี่ยนะ

แต่คนที่โดนฟันไปเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่บ้านสมศักดิ์โดนฟันไปข้อศอกซ้ายแล้วฟันแม่นด้วยนะ

โอ้โหผู้ใหญ่บ้านสมศักดิ์นี่เป็นแผลชะกันเลย
คนก็ต้องมาห้ามกันชุลมุนแล้วก็รีบส่งคนบาดเจ็บไปโรงพยาบาล

จากนั้นมีการแจ้งตำรวจสภคล้องชัย
คุมตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายเรือง
โดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะนี่
ทางซ้ายคือแผลชะกันที่โดนฟันเข้าไปฮะ
ทีนี้ไปถามกับทางนายกเทศมนตรีตำบลคล้องชัยพัฒนาเนี่ยนะคะ
นายกเทศอำนาจอำภาวาเนี่ยบอกว่า
จริงทางเทศบาลตำบลคล้องชัยพัฒนาเนี่ยนะ
ก็มีการรับการร้องขอว่าให้ช่วยมาดูหน่อยสิ
รังวัดแนวเขตที่ดินสาธารณะในพื้นที่ตรงนี้หน่อย
เพราะอะไรล่ะในเรืองเนี่ยคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เขาไปสร้างรั้วลุกล้ำไปในที่ดินสาธารณประโยชน์
สร้างรั้วลุกล้ำไประยะทางเป็นร้อยเมตรเลยคุณผู้ชม

นี่มันเป็นปัญหาเรื้อรังมาแบบหลายปีแล้วอะค่ะ
ทีนี้พอมีการไปร้อง
เชื่อแหละว่านายเรืองเนี่ยเขาคงจะไม่พอใจ
พอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเอาก็คว้าพระมา
แล้วก็มาฟันผู้ใหญ่บ้านกลางวงแบบนี้เลยนะคะ